กันที่บุรีรำนะครับลูกหนี้เนี่ยขาดส่งหนี้แค่วันเดียวนะครับ
ทวงหนี้ตามมาขู่ฆ่าถึงบ้านเลย

เฮ้ยพวกเรามันเอาจริงว่ะเราหนีไปอยู่ในไร่มันก่อนดีกว่า อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตำรวจสพนางรองนะครับ

ได้รับแจ้งจากแม่ค้าหลายคนในอำเภอนางรอง
ว่าถูกแก๊งทวงหนี้ตามขู่ถึงบ้าน
เพราะว่าหาเงินจ่ายหนี้รายวันไม่ได้ตามกำหนด
ก็กลัวจะถูกทำร้ายก็เลยไปซ่อนตัวกันอยู่ในไล่มัน
ที่ตำรวจมานี่ตำรวจไม่ได้มาจับคนร้ายนะครับ
ตำรวจมาตามและมาให้ความช่วยเหลือนี่คือบรรดาลูกหนี้
ที่กลัวแก๊งทวงหนี้แล้วหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในไร่มันสำปะหลังนะฮะ
นี่แหละครับเป็นไร่มันสัมปะหลังนะครับที่บ้านหนองกราดนะครับ
พอไปถึงก็อ้าวออกมาออกมามีกี่คนออกมา
เดี๋ยวตำรวจจะช่วยดูให้มีสามคน
สอบถามนางหน่อยอายุสี่สิบเอ็ดปีอาชีพค้าขายครับ
ยอมรับบอกว่าเธอไปกู้เงินรายวันนะ
หมุนการค้าการขายแต่พอเจอโควิดเข้าไปไงครับคุณผู้ชมครับ
ก็หาเงินส่งไม่ทันตามกำหนด
พอไม่มีจ่ายเนี่ยทั้งต้นทั้งดอกต่อวันเนี่ย
พอขายของไม่ได้ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ
ทำยังไงล่ะแม่ก็ไม่อยากจะให้ทำวิธีนี้แต่เขาบอกมันจนทาง
ก็ไปยืมลายใหม่มาโปะลายเก่าไง
มันก็พอกสิครับนะฮะจน
จุบันนะครับเป็นหนี้รายวันรวมสิบเก้าเจ้าแล้ว
ต้องจ่ายเจ้าละสองร้อยถึงสามร้อยบาทต่อวันนะนะ

หลังจากหาเงินมาจ่ายไม่ได้เพียงวันเดียวเท่านั้น
แก๊งทวงหนี้ที่ผมบอกตามมาถึงบ้านเลยครับ

ลบไปค่ะ แล้วทำไมพี่ต้องไปหลบในป่ามันอะ เขาไปบ้านแต่เช้าค่ะแล้วเขายังวนอยู่รอบ
บ้านเราอย่างนี้นะ เขายังวนอยู่แถวบ้านเราไม่ไม่สามารถที่แบบจะออกไป

เราเดินไปตามถนนอะต้องเจอเขาแน่อะไรเงี้ยวนสามรอบสี่
กู้เขาน่ะกู้รายนี่น่ะกู้มาหกพันแต่ก็ส่งเขาทุกวันมีเมื่อวาน
ที่เราไม่ได้ส่งเพราะว่าเราไม่ไหว เราก็เลยไปศูนย์ดำรงธรรมเพื่อ

เหลืออยากให้เขาไกลเกลี่ยหนี้ให้อะไร
อย่างนี้ เราน่ะไปตั้งแต่เมื่อวานค่ะ แล้วได้ไปไหม
คือตัวหนูน่ะหนูไปตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าเจ้าหนี้เขาไม่ได้ไปด้วย ครับ แล้วเราส่งเขาวันเท่าไหร่ ส่งเขาวันละสาม
ร้อยค่ะ แล้วเมื่อวานเหตุที่ว่าไม่ได้ส่งเพราะอะไรอะ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้วเราไม่มีจะส่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อ่า

พี่อ้ออายุสี่สิบสี่ปีเล่าบอกว่า
เป็นหนี้รายวันทั้งหมดสิบกว่าเจ้า

แล้วพอขาดส่งวันเดียวเท่านั้นมาเหมือนกันเลย
มาถึงบ้านเลย เดือดร้อนคืออยู่บ้านไม่ได้หวาดภาวะไป กลางคืนก็นอนอยู่ไม่ได้คือ ทุกวันนี้หนูอยู่ตัวคนเดียวค่ะ
เพราะว่าพ่อแม่น่ะคือหนูให้ไปอยู่ที่อื่นหนูกลัวอะไรวันจะทำ

อืม กลัวเขาทำร้ายร่างกายใช่ไหม ใช่

แล้วอย่างนี้ต้องต้องหลบหนีเขาตลอดใช่ไหม ใช่

อยากให้มาช่วยเหลือมากเลยค่ะตอนนี้เดือดร้อนนะคะ
ทั้งสามคนที่ไปแอบอยู่ในไล่มันเนี่ยก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพ.
นางรองนะครับแล้วก็ยื่นร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแล้ว
นะฮะให้มาช่วยเหลือไก่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ให้หน่อยนะครับ
คือขอเวลาให้หาได้หาเงินบ้างเพราะตอนนี้
ขายของน่ะมันขายยากจริงย้ำฮะ
เป็นหนี้ต้องใช้แต่เวลาทวงต้องทวงอย่างเป็นธรรมครับ
แสดงว่าเคยโดนทำร้ายรุนแรงเหรอ
ถึงเวลาจะกลัวกลัวแบบต้องหนีเข้าป่ามันเลย
หรือไม่ก็อาจจะเคยได้ยินประวัติ